คุณผู้ชมครับเรารู้เบื้องต้นแล้วนะครับว่า
บีมประพังกรเสียชีวิตเพราะอะไร

เป็นภาวะหัวใจล้มเหลว
หลังจากบีมประพังกรเริกเฉลิมพฤษนะครับ
พระเอกซีรีส์เคว้งเสียชีวิตด้วยอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เบื้องต้นใบมรณบัตร

ระบบการไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
ส่วนผลการชนะสูตรที่ชัดเจนจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ยังต้องรออีกประมาณสามสัปดาห์
นางดาวิกาเริกเฉลิมพฤษแม่ของดารานุ่มนะครับ
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะ
นำร่างนะครับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราพิพัฒนปริยัติสุนทร
ที่วัดเทพลีลากรุงเทพมหานครครับ
โดยเมื่อวานนี้ครับได้ประกอบพิธีรดน้ำศพ
มีเพื่อนในวงการนะครับมาร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศเป็นแบบนี้แหละฮะกอดกันร้องไห้
แม่ของบีมนะครับบอกว่าบีมเป็นลูกชายคนเดียว
แล้วก็ตอนนี้แม่ยังเสียใจมากไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรมากไปกว่านี้
นี่คือภาพตอนที่เขาร้องเพลงขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
แม่เนี่ยนะฮะเป็นคนเข้าไปเจอร่างของบีมนะครับ
ในห้องนอนตอนที่เสียชีวิตแล้วก่อนเกิดเหตุนะครับ
บีมเนี่ยไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนมาแล้วก็เตะบอลเสร็จก็รับประทานข้าวเย็นกัน
แล้วก็กลับมานอนตามปกติกระทั่งมาเจอว่าบีมเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมนะฮะโอ้อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน
ป่วยเป็นโควิด นะฮะแล้วพอหายป่วยก็พยายามฟิตร่างกาย
เพื่อจะให้พร้อมกับละครที่เขารับไว้หลายเรื่องนะฮะ
แล้วก็ไม่แน่ชัดว่าการเสียชีวิตมันมีเกี่ยวกับลองโควิดเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
พี่กลัวเลยนะเนี่ยนะฮะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เคยคุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอบอกว่าคนที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดนี่ไม่ควรออกกำลังกายหนักๆนะคะ ครับ
เพราะว่าหัวใจจะทำงานหนัก
คือขนาดนักฟุตบอลที่ต่างประเทศนะเขายังเป็นเลยครับ
คือต่อให้เขาป่วยโควิดโอเคเขาอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรมาก
แต่พอหายไปแล้วเนี่ยเขาบอกเวลาฝึกซ้อมอะ

อาจจะไม่ได้ฟิตเหมือนแต่ก่อนอะไร ร่างกายไม่เหมือนเดิมนะคะ